คุณผู้ชมครับมาติดตามประเด็นเศรษฐกิจเรื่องนี้นะฮะ
เรื่องของการผลักดันสินค้าแบรนด์ไทย

ที่จะผลักดันสินค้าคุณภาพแบรนด์ไทย
แล้วก็ไปร่วมในการพัฒนาสินค้าแบรนด์ของไทย

แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีคุณภาพทำให้ชาวโลก
เขาสนใจแล้วก็สั่งซื้อสนับสนุนสินค้าไทยนะครับ

ทั้งงานเซรามิกเครื่องปั้นดินเผา

เป็นผลงานที่สร้างสรรค์โดยฝีมือคนไทย
เพื่อผลักดันสินค้าคุณภาพแบรนด์ไทย
ให้ก้าวไกลสู่ระดับโลก
ในทุกมิติอย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิด

แบ่งเป็นประเภทอาหารงานหัฐกรรม
สมุนไพรและเสื้อผ้าค่ะ
เรามองเห็นว่าคนไทยเองเนี่ยมีศักยภาพ
ในเรื่องของงานที่งานฝีมือที่มีความปราณีตนะคะ
คนไทยเองมีความตั้งใจในการที่จะออกสินค้า อย่างมากเลย

แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขายังขาดโอกาสในบางอย่าง
อย่างเช่น ขาดโอกาสในเรื่องของช่องทางการจับจัดจำหน่ายนะ
หรือว่าขาดโอกาสในเรื่องของการ เอ่อ ได้ความรู้ต่างๆ
จากแหล่งจำหน่ายสินค้าต่างๆนะคะ
พอมาถึงตรงจุดนี้เรามองว่าในฐานะที่เราเป็น ร้านค้า
ที่จำหน่ายสินค้าให้กับชาวต่างชาติ
เราเลยมองว่าเอ๊ะมันเป็นจุดที่จุดแข็งของเรา
ที่เราสามารถจะช่วยชุมชนได้
เราดูที่ตัวสินค้า เราต้อง ต้องมั่นใจก่อนว่าสินค้าเหล่านี้
เป็นสินค้าที่ทำด้วยความตั้งใจจริง
ต้องเอ่อผู้ผลิตเองต้องใส่ใจ
เรามองก่อนว่าแล้วหลังจากนั้นก็ดูว่าสินค้าตัวนี้

เขาเอาความเป็นชุมชนของเขา
มาชูจุดเด่นในตัวสินค้าอย่างไร
แล้วก็มีเรื่องราวด้วยที่จะสื่อว่า
ไม่ใช่แค่เป็นสินค้าไทยแล้วก็จบ

เพื่อเป็นการต่อยอดให้กับชุมชนนั้น
ขนมทองม้วนเกรดพรีเมียมหลากหลายรสชาติ
รสช็อกโกแลตชาเขียวและกาแฟ
มาพร้อมแพ็คเกจจิ้งดีไซน์สวย

ในการสนับสนุนช่องทางการจัดจำหน่าย
ประกอบกับรสชาติหอมอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์
ทำให้ถูกใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

สินค้าของคุณปราโมทเนี่ยวางจำหน่ายอยู่ทั่วไปนะคะ
สิ่งแรกที่ประทับใจก็คือรสชาตินะคะ
รสชาติที่มีความอร่อยแล้วก็แตกต่างจากทองม้วนทั่วๆไปนะคะ
พร้อมกับตัว texture ของเขาที่แตกต่าง
ปกติเราทานทองม้วนก็ส่วนมากจะเป็นแบบบางกรอบ
อันนี้เขาจะแน่นนะคะ แน่นแล้วก็พอคำแบบออกมา
รสชาติที่ถูกปากพอสมควร
เขาก็มีรสชาติหลากหลายด้วยนะคะ
เราก็เลยมองว่าเลยเชิญคุณปราโมทมาคุยว่า

ที่เราจะผลักดันสินค้าที่เป็นของพื้นบ้าน
ของบ้านๆของไทยเราเนี่ยค่ะเราจะโกอินเตอร์ด้วยกัน
ผลิตภัณฑ์โอท็อปชุมชนในเรื่องการปรับแพ็คเกจจิ้งใหม่
เน้นเอกลักษณ์ความเป็นไทยแม้กระทั่งปรับสูตรการผลิต
เพื่อตอบโจทย์ความชื่นชอบของนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะกลุ่มชาวจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี
เข้าไปสนับสนุนสินค้าโอท็อประดับ สองถึงสาม ดาว
เพื่อพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ตั้งแต่ไอเดียการผลิตจนกระทั่งรับซื้อ
โดยจะเริ่มนำร่องก่อน สอง ชุมชน ภายในปี สองพัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน